ในช่วงนี้มากันที่เรื่องราวดีๆของวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญเลยค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างคุณเกรทวรินทร
ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
โดยมีทางครอบครัวนะคะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง
รวมไปถึงทีมผู้จัดละครแล้วก็เพื่อนในวงการบันเทิง
ไม่ว่าจะเป็นคุณกิกดันัยบอยปกรณ์เดี่ยวสุริยนต์
เล็กเรนเดลเบลล่ารานีเต้ยจรินพรแล้วก็อีกมากมายนะคะ
เข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้กันอย่างพร้อมหน้าเลยค่ะ
ซึ่งขณะที่ปรงผมนาคนะคะ
คุณเกรทถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลื้มปิติ

โดยพระเกรทนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทว่าการบวชครั้งนี้
ตั้งใจจะศึกษาพระธรรมเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
อีกทั้งยังเป็นการทดแทนคุณบิดามันดา
รวมถึงได้สร้างความสงบให้กับจิตใจอีกด้วยนะคะ
โดยพระเกรทนะคะได้ฉายาทางธรรมว่าชวินโทค่ะ
ซึ่งหมายถึงจอมปราศผู้มีชาวปัญญาค่ะ

แต่ก็มีเป็นห่วงอยู่เรื่องงานวันนี้

ก็อยากดูแลทุกคนที่มางานให้ดีที่สุด
มันจะเป็นหนึ่งเดือนที่ผมจะเปลี่ยนแปลง
ที่ผมจะต้องใช้ชีวิตอีกแบบนึง
มันก็เป็นอะไรที่เราต้องทำให้ได้
แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งดีออกมา
มันกั้นไม่อยู่ครับมันรู้สึกมันรู้สึกว่าผู้ใหญ่หลายคน
หรือว่าเพื่อนพี่น้องที่เรารักเขา
แล้วก็ญาติพี่น้องเราอะไรอย่างนี้ครับ
เขาเหมือนมาร่วมอนุโมทนาแล้วก็มาแสดงความยินดีกับเรา
มันก็เลยแบบรู้สึกดีใจ
ไหนก็บวชแล้วก็อยากจะศึกษา ให้ให้เต็มที่

โดยพระเกรทนะคะจะจำวัดอยู่
วัดบวรนิเวศราชวรวิหารเป็นเวลา สิบห้า วันนะคะ
จากนั้นค่ะจะย้ายไปจำวัดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์อีกสิบห้าวัน
เนื่องจากว่าจะได้อยู่ใกล้กับครอบครัว
แล้วก็เพื่อความสะดวกในการเดินทางมาใส่บาทด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราต้องร่วมอนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้านเรา
ในช่วงนี้ต้องบอกว่าแหมมีกระแสดราม่า
หรือว่ามีเรื่องราวร้ายเกิดขึ้นเยอะมากเลย

แล้วก็เรื่องราวดีของคนในวงการบันเทิง
เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ